มาแล้วหวยเด็ดไทยรัฐ

ท่านบรรหารเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
ฉายามังกรสุพรรณเป็นนักการเมืองที่สร้างความเจริญให้อย่างมาก
ฉะนั้นเลขยี่สิบเอ็ดตอนนี้ขายดิบขายดีมาก
นอกจาก ยี่สิบเอ็ด แล้ว เนี่ย คือเลข แปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสาม คืออายุย่างเข้าแปดสิบ โอ้ เลขเต็มเลยอะ เลขเต็ม เลขเต็มเลยนี่ อายุ อายุ
ฉะนั้นเวลาซื้อต้อง แปดสาม เข้า แปดสี่ แล้วก็กลับบนกลับล่าง สามแปด
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นลอตเตอรี่ ไม่ได้ อ้าว
อีกอันหนึ่งคือพศ สองสี่เจ็ดห้า ปีเกิดพศ

ก็เลยเป็น แปดสาม แปด สี่ ยี่สิบเอ็ด สองสี่ เจ็ดห้า แล้วก็กลับกันด้วยนะ แต่ซื้อรัฐบาลเลขเยอะ มาก
ไม่กลับ ซื้อกลับไปซื้อ กลับไปซื้อที่รัฐบาลไงหมายถึงให้กลับเลขเราก็ไป
ซื้อลอตเตอรี่ ใจหาย แม่ซื้อลอตเตอรี่เกือบทุกงวดเลย

เวลาที่ที่เสียเหมือนกันนะ ตี

ศูนย์สี่สี่สอง ศูนย์สี่สี่สองนะโอเคมา
ของพี่ผัดก็มีที่กำแพงเพชรนะคุณผู้ชมนะ
เขาไปเจอเต่าคุณเต่าแต่มันกลายเป็นเต่าสีทอง
ตามันแล้วก็แก้มมันเป็นสีแดงด้วยนะ

บนหลังเต่าเนี่ยมันดันมีอักษรคล้ายอักษรภาษาจีน
เป็นคำมงคลเขาก็เลยบอกว่างวดนี้ชาวบ้านก็แห่กันไปใหญ่เลย
มงแตงโมแตงโมอีกแล้วแห่กันไปดูบนหลังเต่า

แล้วก็มีแป้นปุ่มสิบสามปุ่ม

อักษรจีนที่อยู่บนหลังเต่าที่เขาอ่านได้
ก็คือคำว่าซิลกับกิม

แล้วก็เขาก็บอกว่าคนก็แห่กันไปใหญ่เลย
เลขที่เขาตีกันได้คร่าวตอนนี้นะคะ

ตะเคียนเนี่ยยักษ์เนี่ย

เท่งเลยเออขุดไปร่วมชั่วโมงนะท่ามกลางชาวบ้านเนี่ย
ก็เลยอยู่ก็มาขอเบอร์กันนะยะ

ตะเคียนนี้ขึ้นมามีด้วยกันสองต้นนะ

โดยต้นแรกเนี่ยยาว ยี่สิบ เมตร แปดสิบ เซนติเมตร

วัดรอบลำต้นได้สองเมตรหกสิบเอ็ดเซนติเมตร

ต้นที่สองยาวเก้าเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตร
สรุปมันได้เลขอะไรบ้างแม่สรุปมันมีเลข สองศูนย์ แปดศูนย์ เออรอบ สองศูนย์ แปดศูนย์ สองหกหนึ่ง สามห้า

นี่เขาบอกว่ามีจิ้งจกประหลาดที่พยาวเนี่ยเจ้าสามหางกับเจ้า
หมู่บ้าน สี่สิบทับหนึ่งนะ อยู่ที่เชียงคำ
เลขที่เขาตีออกกันออกมานะคะก็คือ สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ
จิ้งจกสามหางมีเจ็ดสามห้าเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดสามอะไรประมาณนี้

เขาบอกว่าเห็นเลือดหรือเลือดออกเนี่ยนะ

เดี๋ยวถูกกันนะจดดีนะ เจ็ดหกเจ็ดแปด

นิงระวังนะถ้าถูกเขาเอาทูบมาปักแกนะ
ฮะอุ้ยอย่าสิ เดี๋ยวซิลิโคนฉันยวบหมด
เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร